กันที่เรื่องฟุตบอลไทยกันบ้างนะคะสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เตรียมที่จะคุมเข้มเรื่องการจำหน่ายบัตรเกินราคา

นายไพริศต้านไพรีนะคะหัวหน้าฝ่าย
ควบคุมการแข่งขันบริษัทไทยลีกจำกัด
ถึงการที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เตรียมที่จะเข้มงวดเรื่องตัวผี
ที่ไทยจะเปิดบ้านเจอกับเวียดนามวันที่ห้ากันยายนนี้ให้มากยิ่งขึ้นค่ะ
โดยก็จะร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเรื่องการขายบัตรหน้าสนามเกินราคา
เพราะทางสมาคมเองก็ถือว่ามีประสบการณ์เรื่องนี้มาพอสมควรเลย
ทางสมาคมก็ต้องการให้มีความชัดเจนมากกว่านี้
ก่อนที่จะมีการแจ้งให้ทราบภายหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ซึ่งถ้าหากว่าแฟนฟุตบอลคนใดที่ไม่มีบัตรเข้าชมเกมการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพัน
รอบคัดเลือกโซนเอเชียที่ไทยจะเจอกับเวียดนาม
สามารถติดตามผ่านไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง กันได้
กันสุดใจเลยนะคะในวันที่ห้ากันยายนนี้
เวลาหกโมงครึ่งเป็นต้นไปค่ะ
ขณะที่ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่นะคะก็ลงฝึกซ้อมค่ะ
ก่อนที่จะทำศึกชิงแชมป์อาเซียน
นัดประเดิมสนามกลุ่มเอเจอกับสิงคโปร์นะคะหกโมงเย็นวันนี้ค่ะ
ก็ซ้อมที่สนามสถาบันการภาระศึกษาวิทยาเขตชนบุรีนะคะ
โดยการฝึกซ้อมเย็นวันนี้ค่ะโค้ชก้างนรพลแก่นสนนะคะ
หัวหน้าผู้ฝึกศรนำทีมลงฝึกซ้อมอยู่หนึ่งชั่วโมงเต็มค่ะ
ก็เน้นไปที่การเคลื่อนไหวการยิงประตูแล้วก็ยิงจุดโทษ
ซึ่งโค้ชก้างก็บอกนะคะว่าหวังจะให้ทีมมีวิธีการเล่นที่พัฒนามากขึ้น
มีทรงบอลที่ดีขึ้นแล้วก็หวังที่จะเก็บสามคะแนนในทุกนัดเลยค่ะ